สมัยนี้นะเรื่องของการทำบุญเขาจะมีเป็นธุรกิจแล้วนะครับ
ถ้าใครจะบวชเขาจะมีการรับจ้างทำเหรียญโปรยทาน
ใครทำบุญก็รับจ้างทำเป็นต้นผ้าป่า
ก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้อง

เขาก็ไปสั่งทำต้นผ้าป่ารูปนกยูงผ่านทางเพจในเฟซบุ๊ก
ก็หวังจะไปให้คนเนี่ยมาทำบุญแล้วก็ไปถวายที่วัด
โอนเงินไปแล้วสั่งไปแล้วสุดท้ายโดนโกง
ไม่ได้ไปทำบุญนะฮะแต่ไอ้คนที่ไปรับทำเขาเนี่ยก็กลายเป็นทำบาปแทนนะ

นางสาวสรยาพางามครับ
นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับโรงพักเสม็ดนะฮะจังหวัดชนบุรี
บอกว่าอยากจะตั้งกองผ้าป่าเอาไปทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดแห่งหนึ่ง
พอดีเห็นในออนไลน์ในเฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็มีการเปิดเพจโฆษณารับทำต้นผ้าป่ารูปนกยูงของร้าน
ชื่อว่าร้านแสงเอ้ยมารพันธ์นะฮะในเฟซบุ๊กก็ดูน่าเชื่อถือดี
ค่ะนะฮะก็เลยติดต่อไปทางอินบล็อกวันที่หกพฤษภาคม
ร้านก็ตอบกลับมาตกลงกันไม่เรียบร้อยค่าทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
แล้วก็โอนเงินไปให้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อย
ปรากฏว่าทางร้านเนี่ยถึงเวลาไม่ส่งสินค้ามาให้
จนกระทั่งถึงเวลาจะไปวัดแล้วก็ไม่ส่ง
จนผ่านวันทอดพระป่าไปแล้วก็ยังไม่ได้
แล้วก็ปิดเพจเฟซบุ๊กหนีเลยติดต่อไม่ได้เลย
นำหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนี้ แจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาช่อโกงเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นนั้นตกเป็นเหยื่อเหมือนเธอ
แล้วก็จะขอดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับ
พร้อมกับเตือนแล้วกันนะฮะใครจะสั่งของผ่านทางโซเชียล
เฟซบุ๊คอินสตราแกรมดูให้ดีว่าร้านนั้น
มีความน่าเชื่อถือไหมมีคนเคยสั่งไหม
มีการรีวิวไหมว่าเขาไปหลอกลวงหรือเปล่าอย่าไป
เสียรู้มิจฉาชีพแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนคุณผู้ชม
คนอยากทำบุญนะครับ คือช่องทางออนไลน์มันสะดวกสบายสำหรับเรา
ในฐานะผู้รับบริการแหละแต่ว่ามันก็เป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพได้เหมือนกันนะคะ